แล้วคือท่านตาบอดอีกต่างหาก

คือเราไม่ได้เห็นว่าเขาเอาอะไรใส่
แต่เดาว่าจากเสียงคงจะเป็นถังน้ำแล้วใช้ขันตักน้ำ
แล้วเหมือนตักจนเหมือนน้ำมันหมดเลยอะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอม่วงสามสิบที่อุบลราชธานี
คนที่เห็นบอกโอ้ยเจอแบบนี้ทำใจไม่ได้
ไม่เข้าใจจริงทำไมทำกับยายวัยเก้าสิบปี

และตาบอดด้วยนะคะสาดน้ำใส่
ในขณะที่คุณยายคนนี้เดินไม่ไหว
คลานคลานพยายามจะหนีแต่หลานก็ยังสาด
ยายพูดได้แค่เพียงว่าอย่ารถกู

เขาบอก ยาย เอาแต่ร้องไห้เฮ้ยซอสแปด
และมีคนเอาคลิปเนี่ยไปร้องเพจอยากดัง

เข้าไปตรวจสอบลองดูคลิปนี้หน่อย
โอ้โห สะเทือนใจ

แล้วคลิปนี้คือนอกจากคลิปสาดน้ำ

คือเหมือนกับยายจะออกไปแล้วเปิดประตูไม่ได้
สุดท้ายก็โดนหลานดุเสียงดัง

จนยายนั่งร้องไห้ลงไปกองอยู่ตรงนั้น

แต่ทำอะไรไม่ได้อะนะ หลายคนเห็นบอกไม่ไหวแล้วครับ

เขาบอกมันมีคลิปที่ยายออกไปคลานตามถนนด้วยนะ
อยู่นอกบ้านดูแล้วหน้าหวาดเสียวมาก
นี่แหละดูสิ คือไม่มีคนดูแลกันเลยอะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม

หลายคนก็บอกหดหู่จริงจิตใจทำด้วยอะไรกันแบบนี้

หลังจากคลิปมันถูกเผยแพร่ออกไปว่า
วอนขอหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบช่วยเหลือเร่งด่วนค่ะ ครับ
คุณผู้ชมครับคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

อายุเก้าสิบปีครับท่านนั่งอยู่บนแคร่ไม้
เป็นแค่ไม้ไผ่ข้างบ้านนะแล้วก็มีการทำรั้วกั้น
ล้อมคุณยายเอาไว้ว่างั้นเถอะนะ
วันนี้มีฝ่ายปกครองแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องไปพูดคุยกับคุณยายครับ
นอกบ้านส่วนในต่องในต่องนี่กักตัวอยู่ในบ้าน
เพราะว่าติดโควิดสิบเก้าฮะในต่องเล่าบอกว่าคลิปเกิดขึ้นเมื่อวาน
เขาพยายามห้ามยายแล้วที่คลานออกนอกบ้านไปน่ะ
จะเข้าไปจับตัวก็กลัวเดี๋ยวจะติดโควิดไปด้วย
ก็เลยเอาน้ำสาดอ๋อเหรอครับ นะฮะ
คือเพื่อจะบอกว่าอะไรบอกอย่าไปทางนั้น
ที่ตะโกนด่ายายเพราะโมโห
กั้นวัวเนี่ยดูด แล้วประกอบกับเครียดที่ต้องพักงานด้วย
เสียใจที่ทำให้ยายร้องไห้ครับ ผ่อนแกก็หลุดหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบว่าประจานแกด้วยเรารู้สึกผิดไหม ก็รู้สึก
ขอขมาแล้ว ก็ไหว้ บอกบอกบอกผ่านพี่หน่อยเออ บอกผ่าน
ต้องขอโทษยายนะครับ ขอโทษยายลียายมารีกัน
หาว่าแล้วก็ขอโทษสังคมที่เผยแพร่ภาพที่บ่ดีเป็นตัวอย่าง
ต่องเอ้ย ต่องฟังยายนะว่าที่เองทำไปเมื่อวันยายรู้สึกยังไง
คุณยายมะลิเล่าบอกยายตั้งใจจะคลานไปหาแคร่นอน
แต่จำไม่ได้ว่าต้องคลานไปตรงไหน

ใช่ เออหลานชายก็เอาแต่น้ำมาสาดแต่ไม่ได้โกรธหลานแล้วนะแต่น้อยใจหลาน โอ้
ยายหนาวผ้าถุงหลุดก็ไม่รู้ตัว
อย่ายกโทษให้ครับคุณผู้ชมครับ
ยายยกโทษให้หลานสุดที่รักเพราะว่าหลานมาขอเข้ามาแล้ว
ทุกวันนี้ก็มีหลานคนนี้แหละที่ดูแลยายหาข้าวหาน้ำให้กิน
เหมือนเสาหลักของบ้านโอ้โหคุณผู้ชมฮะ
คนแก่อายุแปดสิบนั่งปาดน้ำตาแบบนี้นะตาบอดนะ

เรื่องนี้นะครับก็ให้อภัยนะเพราะว่าหลานก็เลี้ยงดูแหละนะ
หาข้าวหาน้ำให้กินเหมือนเสาหลักของบ้าน
รู้แค่วันเกิดเหตุหลานเอาแต่ด่าว่ายาย
แล้วก็ไม่พาไปนอนที่แค่เหมือนทุกทียายร้องไห้ครับ
ยายร้องแล้วพูดว่ายังไงบ้างฮะ สาดใส่หมู่บ้าน สาดใส่หมู่บ้านเป็นยังคือสาดใส่ยาย สงกรานต์
เพิ่นว่าซั่นมันก็ เรียบร้อย จังซั่นแล้ว บ่เฮ็ดหยัง เว้าง่ายสอนง่ายบ่
บ่ บ่เคยมีดอก อภัยอยู่ อย่าให้เฮ็ดรุนแรง
นะฮะที่ต้องกราบห่างกันแบบนี้
เพราะว่าต่องเขาติดโควิดอยู่นะ

นางสาวเบนจมาสมีเพียรเพื่อนบ้านเนี่ย
เล่าบอกว่าต่องก็เหมือนเสาหลักของบ้านอย่างที่ยายว่านั่นแหละ
ก็ไม่เคยเห็นทำร้ายยายนะยอมรับว่าตกใจนะฮะ

หมายถึงต่องนะแล้วก็คุณยายเองก็อาจจะ
ตามภาษาคนแก่นะท่านก็จะอยากจะไปตรงนั้นอยากจะไปตรงนี้
คือคนแก่ก็เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะนะ
ให้คิดซะอย่างนี้ ก็ทำให้เกิดเหตุนี้ขึ้น
เพื่อนบ้านก็บอกตองตองต้องใจเย็นนะ
เราเป็นหลานนะบาปนะมันจะบาปนะ
มีคุณครูของต่องนะครับให้ข้อมูลบอกว่า
ต่องเนี่ยนะครับ อยู่ปสามยืนยันจริงรู้จักต่องตั้งแต่อยู่ป
ยืนยันว่าเนี่ยฮะเป็นเด็กดีนะครับ
ถ้าได้สติแล้วไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่ต่องนะ
ก็ดูแลยายต่อไปแบบนี้สังคมก็ให้อภัยได้แหละนะ